ล่าสุดนี้ตำรวจนครบานเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งตัวเอง
จะส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตเวทแล้ว
ก่อเหตุตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าต่อเนื่องมา
นี่คือภาพเหตุการณ์ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็มันมีคลิปหลุดออกมานะครับมีการแชร์กัน

อันนี้คือที่ไปปล่อยงูใช่ไหมคะ
ใช่นี่ฮะทั้งกรีดทั้งเอาน้ำแดงเทปล่อยงูนะครับ
จำได้แล้วใช่ไหมฮะผมจะพาไปต่อนะไปดูคลิปนี้
ที่วัดปากคลองมะขามเท่านะครับอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏเนี่ย
คือเคเนี่ยเขาไปปักทูบไหว้หลวงปู่ศุกร์
แล้วไปเจอไปเจอเท้าของผู้ชายคนหนึ่ง
ถีบจนล้มกลิ้งไปกับพื้นเลย
คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบ
พบว่านะฮะย่าเทียมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ย
ย่าเทียมเขาปูไว้มีรอยไหม้จากน้ำตาเทียนของเคร้อยล้าน
แม่ชีที่เห็นเหตุการณ์นี่ปั้งเข้าไปให้แล้ว
เทเทโดนเข้าไปแล้วครับประเคนเข้าไปแล้ว

เคร้อยล้านเนี่ยส่งเสียงเออะโวยวายจุดทูบเทียนกำใหญ่
วัดแกว่งไปมาจนน้ำตาเทียนนะฮะ
มันกระเซ็นไปโดนผู้ชายคนนี้แล้วไม่พอใจ
ภรรยาเขาก็เข้ามาห้าม
แต่เคเนี่ยนะครับยังสะบัดเทียนไปโดนขาเขาอีกนะฮะ
แล้วเอาทูบชี้หน้าด่าทอโวยวายใส่ผู้ชายคนนั้น

ตำรวจบอกให้ทั้งคู่ใจเย็นใจเย็นนะ
แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับเคร้อยล้าน

คือเรื่องของการดำเนินคดีแล้ว

คือการดำเนินคดีกับญาติที่ปล่อยประละเลยหรือไม่
ยังสรุปไม่ได้ต้องรวบรวมพยาหลักฐานก่อน

ว่าไม่ให้มาก่อเหตุซ้ำอีก

ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
ท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
จะไม่สามารถจับกลุ่มได้หรือไม่นั้น
ในทางกฎหมายต้อง ดำเนินการตั้งข้อหากับผู้กระทำความผิด

แต่ผู้ก่อเหตุสามารถเอาใบรับรองแพทย์มายืนยันว่า
เป็นผู้มีความผิดปกติทางจิตได้
เรื่องนี้พนักงานสอบสวนต้องพิสูจน์ทราบว่าเป็นจริงหรือไม่
ส่วนการตัดสินว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตไม่ต้องรับโทษ

แต่ถ้าตำรวจจะไม่จับผู้ก่อเหตุนะฮะ

ไม่น่าจะครบถ้วนตามขั้นตอนของกฎหมาย
นี่แหละฮะท่านก็ออกมาชี้แจงแบบนี้นะครับ
พนักงานสอบสวนตอนนี้ก็เสนอสารให้ส่งตัวไปรักษา
ก็รวบรวมสำนวนอยู่นะคะ